ส่วนเมื่อวานี้นอกจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทแล้วนะคะ
อีกหนึ่งคนที่โฟนอินเข้ามาพูดคุยในรายการถามตรงเหมือนกัน
ก็คือผู้ที่เป็นที่มาของเรื่องนี้
ก็คือคุณวิทยาแก้วพระใดนะคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช

เมื่อวานคุณไปย้อนดูได้นะถามตรงกับคุณจอมขวัญนี่เข้มข้นจริ
มีช่วงหนึ่งพูดถึงเรื่องของการซื้อขายนี่แหละนะคะ
บอกว่าถ้าไม่มีการซื้อขายจริง
ทำไมจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้
ตั้งข้อสังเกตแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เคยพูดถึง
ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นพื้นที่ไหน
แค่พูดถึงว่าคนใกล้ชิดมีการเรียกรับเงินซื้อขายตำแหน่ง
คือบอกไม่ได้เจาะจงที่ผู้การภาคแปดเลยนะฮะ
แต่ไปโยกย้ายกันเองก็เป็นเรื่องของพบตร.
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นฟังบางช่วงบางตอนจากรายการนี้ค่ะ
เอ่อผมจะตั้งคำถามกลับนะครับ

แล้วก็พูดทางเดียวคุณเทสาไม่มีใครติดเลย

ผมไม่เคยร้องเรียนคุณเทสาแม้แต่คำเดียว

ไปย้ายเขามาทำไมตอบผมหน่อย

เล่นละครในตบตาประชาชน

แล้วก็จะมาแจ้งความผมเนี่ยผมว่าไหม

คุณวิทยาสรุปเรื่องของการย้ายภาคแปดว่าอะไรคะ

ใครไปแจ้งพบว่าเขาทุจริต

ผมพูดเรื่องการวิ่งเต้นโยกย้ายโดยเมียนายเมียน้อยนายนะครับ
แล้วก็ผมไม่ได้บอกว่าที่ไหนด้วยซ้ำไป

จนคนก็สงสัยว่าไปย้ายเข้ามาทำไม

ก็เลยต้องถามพบไปย้ายเขามาทำไม